ดูเรื่องนี้กันหน่อยจำคดีสะเทือนใจคดีนี้ได้ไหมคะ
คดีของแม่ปุ๊กอะค่ะแม่ปุ๊กที่ไปวางยาลูกให้ให้ป่วยอะ
รับบริจาค แล้วก็ไปโพสต์เอาอาการของลูกไปรับบริจาค
วันนี้ อ่าปีหกศูนย์ คดีนี้เมื่อปีหกศูนย์นะคะนานแล้วนะ ครับ
แล้วก็ตอนที่ถูกจับเนี่ยก็สองคดีด้วยกันนะคะ
ที่โดนคือคดีเกี่ยวกับลูกแล้วก็คดี ช่อโกงอีกคดีหนึ่ง อ่า
คือเขา โอนเงินมาให้แล้วเราไม่ให้ของแ ต่วันนี้ศาลอาญาพิพากษานะคะครับ อืม
สำหรับคดีที่ไปโพสต์อาการป่วยของลูกคือไปทำร้ายลูกนั่นแหละนะคะ
สารอาญารัชดาอ่านคำพิพากษาคดีที่นางสาวนิษฐาวงวานหรือแม่ปุ๊กจำเลย
วางยาลูกเพื่อรับเงินบริจาคที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีค้ามนุษย์
เป็นโจทยื่นฟ้องในข้อหาค้ามนุษย์เพื่อแสวงหาประโยชน์
จากการนำคนมาขอทานเป็นเหตุให้ถูกกระทำรับอันตรายสาหัสและถึงแก่ความตาย
พยายามฆ่าผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำการขอทานช่อโกง
และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ชักจูงใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทาน

พิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นความชั่วร้าย
มีพยานหลักฐานชัดเจนแม้จำเลยให้การสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐาน
จึงไม่ลดโทษให้คงให้ประหารชีวิตสถานเดียวค่ะ
นี่ค่ะสารสั่งประหารชีวิตนะคะพิพากษาประหารชีวิต
คดีนี้เดี๋ยวย้อนให้ฟังนิดนึงนะคะเริ่มเมื่อปลายปีหกศูนย์ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นเนี่ยสังคมออนไลน์เราเห็นภาพอาการป่วยของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามขวบ
ชื่อว่าน้องอมยิ้มหน้าบวมปากคอบวมแล้วอาเจียนอย่างน่าสงสารเลย
แล้วบอกว่าลูกสาวป่วยด้วยโรคเรนินโนมาซึ่งเป็นโรคระบาด
มีเพียงหนึ่งในล้านต้องใช้ค่ารักษาสูงแล้วเธอก็ขายของด้วย
เปิดรับบริจาคด้วย แล้วน้องอมยิ้มเสียชีวิตเมื่อปี หกสอง
ปีต่อมาเนี่ยแม่ปุ๊กก็เริ่มโพสต์อีกนะคะ
คราวนี้เป็นอาการป่วยของน้องอิ่มบุญลูกชายคนเล็ก

แล้วก็เปิดรับบริจาคขายของออนไลน์คือวนแบบนี้อีก
แต่ว่าครั้งนี้การสั่งซื้อมีปัญหา
ปุ๊กก็ถูกแจ้งข้อหาช่อโกงเนื่องจากโอนเงินแล้วไม่ได้ของ
อันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคดี
ส่วนคดีนี้หมอตรวจร่างกายน้องอิ่มบุญอย่างละเอียด
แล้วพบ พบสารเคมีออกฤทธิ์เป็นกรดเข้าสู่ร่างกายด้วยการกลืน
ทำให้เป็นแผลในปากลำไส้กระเพาะอาหาร

คราวนี้ทีมแพทย์ก็เลยสงสัยพฤติกรรมของคนเป็นแม่

แล้วก็นำมาซึ่งการพิพากษาประหารชีวิตของศาลอาญาในวันนี้ค่ะ
ตำรวจกองปราบเนี่ย ก็นำกำลังไปจับกลุ่มที่บ้านพัก
วันนั้นเนี่ยแม่ปุ๊กรับสารภาพเฉพาะคดีช่อโกง
ซึ่งคดีช่อโกงเนี่ยก็สารอุทธรพิพากษาจำคุกสามปีนะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี หกสาม

ก็สองคดีด้วยกันนะคะวางยาค้ามนุษย์พิพากษาประหารชีวิต
ช่อกงพิพากษาไปแล้วจำคุกสามปีค่ะ
คดีแม่ปุ๊กก็เป็นคดีประวัติศาสตร์อีกคดีหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าจะเกิดขึ้นได้ในบ้านเรานะคะ